ซึ่งกว่าจะดับไฟได้เนี่ยต้องใช้ความตั้งใจของเจ้าหน้าที่แล้วก็คนในพื้นที่ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ด้วยเพราะว่ากว่าจะเข้าไปได้ในสวนผลไม้ต่างๆเนี่ยเส้นทางก็จะค่อนข้างลำบาก
เป็น เขา ด้วย ค่ะ ต้อง ใช้รถ จักรยานยนต์ต้อง ใช้ความร่วมมือของหลายๆภาคส่วนเราไปดูแนวทางในการให้ความช่วยเหลือร่วมกันนะคะในการดับไฟป่าที่อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ติดตามจากรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มค่ะ
แนวกันไฟขนาดความกว้าง สามถึงสี่ เมตร
ระยะทางยาวกว่า หนึ่ง กิโลเมตร บนสันเขาหมู่ที่ สี่ ตำบลแม่พูน อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์
คือกำแพงธรรมชาติที่ใช้ป้องกันไฟป่าที่กำลังลุกลามในพื้นที่มากว่า สอง อาทิตย์
เพื่อป้องกันพื้นที่ทำกินของพวกเขาไม่ให้ถูกเปลวไฟเผาผลาญ
โดยเฉพาะสวนทุเรียนที่เป็นแหล่งรายได้ทำเงินให้กับผู้คนในหมู่บ้าน
อนันต์คำเงินผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบตำบลแม่พูนบอกว่า
ชาวบ้านที่นี่มีการซักซ้อมแผนป้องกันภัยพิบัติทางธรรมชาติ
เป็นประจำทุกปี โดยเฉพาะเรื่องไฟป่าทำให้เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
ชาวบ้านจึงตั้งรับกับปัญหาและป้องกันได้อย่างทันท่วงที
จนสามารถควบคุมเพลิงให้อยู่ในพื้นที่จำกัดได้ อีกทั้งตำบลแม่พูนมีเครือข่ายที่เข้มแข็ง
ในการป้องกันไฟป่าร่วมกับเจ้าหน้าที่ โดยมีศูนย์วิทยุเครือข่ายตำบลแม่พูน
ที่จะใช้เป็นสื่อกลางในการแจ้งเหตุให้กับชาวบ้าน ชีวิตที่เนี่ยก็เป็นชาวสวน
ก็ยังไงก็ต้องอยู่กับสวนอยู่แล้ว อาชีพทำสวนก็ ช่วงหน้าแรงเราก็ มี
ชาวสวนเนี่ยมาอยู่สวนเป็นประจำถ้าเกิดมีไฟแถวไหนเกิดขึ้นแล้วก็ใช้วิทยุสื่อสารกัน
วิทยุเนี่ยมันจะเป็นวิทยุที่ มีศูนย์เครือข่ายอยู่ คือศูนย์เตือนภัย
ตำบลแม่พูน ที่เขา เอ่อเป็นศูนย์อยู่ทีนี้ถ้า อยู่ที่สูงเราก็ ส่งวิทยุไปที่
ศูนย์ที่ศูนย์แล้วทีนี้ก็ ให้ศูนย์เนี่ยกระจาย
ข่าวออกไปอีกทีว่ามีไฟไหม้จุดนั้นจุดนี้แล้วก็มาช่วยกันขึ้นมาขึ้นมา
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้แนวกันไฟก็เป็นอีกหนึ่งกำลังหลักที่สำคัญในการแจ้งข่าว
หากเกิดไฟป่าขึ้น ที่สำคัญต้องมีการเตรียมความพร้อมทั้งอุปกรณ์และร่างกายในการดับไฟป่าอยู่เสมอ
โดยเฉพาะช่วงหน้าแล้งที่กำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ โอ้ผมผมต้องเตรียม รับมือตลอดเวลาเนี่ย
ไม่ว่าไม่รู้ว่าเวลาไหนต้องมาให้ได้ครับ เหลือเวลาไฟเกิดขึ้นมามีคนไปบอกผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านกับ ประกาศตามเสียงเสียงตามสายค่ะ แล้วก็ชาวบ้านชาวสวนเขาอยู่ไหนเขาก็มาช่วยกัน
ช่วยกันดับไฟ มีน้ำก็เอาน้ำมา มีข้าวก็เอาข้าวมา ช่วยกันค่ะ
ก่อนนี้ไปดับไฟค่ะ
ชาวบ้านในตำบลแม่พูลคืออีกหนึ่งตัวอย่างของชุมชนเข้มแข็งที่สมัครสมานสามัคคี
พร้อมจะต่อสู้กับสถานการณ์ต่างโดยเฉพาะไฟป่า
การสร้างความรู้ให้กับชาวบ้านและชุมชนจึงเป็นอีกหนึ่งเกราะป้องกันที่จะต่อสู้กับภัยธรรมชาติ
เพื่อลดความเสียหายให้เหลือน้อยลง
เพราะชาวบ้านที่นี่ได้รับบทเรียนและเรียนรู้ถึงความสูญเสียมาแล้ว
จากเหตุการณ์ดินโคลนถล่มครั้งใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สมศักดิ์ศรีชุ่ม ทีมข่าวไทยรัฐทีวี